น้องหมาน้องแมวอย่างนี้บางทีเราก็อยากจะอุ้มออกไปเดินเล่น
แต่คุณดูพี่คนนี้เขาอุ้มสัตว์เลี้ยงตัวนี้ออกไปเดินเล่น
เยาวราชมาเจอลุงคนหนึ่งนี่พาตะภาพมาเดินเล่น แล้วดูตะภาพสายหางกระดิกกระดิกเอ้ย
คุณที่นี่ที่ไหนรู้ไหม ใช่ คนเยอะด้วย เยาวราชป่ะ
เขาอุ้มน้องเต่าไปเดินเยาวราช
จริงคุณลุงคนนี้อุ้มเต่าหมูนะ

ลักษณะเหมือนหมูบินอะเหมือนบินบินอะนะคะ
มาเดินเล่นคุณลุงก็คืออุ้มเต่าหมูบิน
แต่ไม่ใช่ตาภาพคุณผู้ชมดูดีนะไม่เหมือนกันนะคะ

บางคนบอกว่าทำไมอุ้มตะภาพมาคุณดูจมูก

มันจะไม่เหมือนตะภาพทั่วไปนะเอามันคล้ายถามมันคล้ายมันคล้าย
เดี๋ยวเล่าให้ฟังเต่าหมูบินเนี่ยเป็นเต่าน้ำจืด

นะคะแล้วก็คือจริงเป็นเต่าหายาก
แล้วก็มีจำนวนน้อยในประเทศไทยราคาสูงด้วยนะคะ
เขาซื้อมาเลี้ยงเนี่ยตัวหนึ่งก็ราวหลักแสนอยู่นะ

เต่าหมูบินเขาก็เป็นเต่าน้ำจืด
ก็จะชอบอยู่ในน้ำมากกว่าอยู่บนบกแหละ

แต่คือเจ้าของก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาไปเจอมา

แล้วน้องพยายามแบบกระดิกกระดิกกระดิกเรียกอะ มันชี้เปล่า?
ใช่ใช่มือน้องจริงหรือเปล่า เกาลัดเกาลัด
เกาลัดเกาลัดเกาลัด เดินไปสักพักหนึ่งปาท่องโก๋ปาท่องโก๋

นั่นนั่น นั่นเรานั่นเรา

ใช่น้องคงตื่นตาตื่นใจแต่ว่าเอาจริงก็
ไม่ไม่ควรพาน้องออกมาถ้าน้องเป็นเต่านะฮะ
ก็ให้น้องเขาอยู่ในน้ำดีกว่านะคะ
เพราะเราก็ไม่รู้เขาอยู่บนบกได้นานแค่ไหนอะไรแบบนี้เนาะ
ขอบคุณคลิปจากติ๊กต๊อกท่านนี้ด้วยนะคะ
เห็นแบบนี้แล้วก็งงและทึ่งไปในคราวเดียวกันนะคะ